สไลด์เฟซบุ๊คขึ้นมาค่ะเต็มฟีดไปหมดเลยค่ะ
จะเอาเรื่องสื่อสื่อหนึ่งนะคะถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเลย
ล่าสุดนั้นคุณแพทย์ค่ะออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้พูดว่าอะไรไปชมค่ะ
ดราม่าทันทีหลังสามีนักบิดของคุณแม่ท้องแก่แพทณปภาโพสต์คลิปวิดีโอเลขไมล์วัดระดับความเร็วบิ๊กไบค์ทะลุ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พร้อมลงข้อความว่าถนนที่ดูไบมันเรียบดีจริงลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
และต่อมาถูกเพจดังนำคลิปดังกล่าวไปโพสต์ต่อ
พร้อมตั้งคำถามต่อไอดอลแห่งวงการบิ๊กไบค์รณรงค์ให้ขับขี่ปลอดภัย แต่กลับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีซะเอง
กลายเป็นประเด็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียล
และเป็นที่มาให้เบ้นอัครกิจโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเดือดว่า
รวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วและให้ไปเจอกันในศาล
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปยังแพทย์นับประพาถึงกรณีดังกล่าว
โดยนักแสดงสาวชี้แจงว่าสามีของเธอรู้สึกไม่พอใจเพจดัง
ที่ดูเหมือนจะจงใจทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยโพสต์ล่อเป้าให้ชาวเน็ตเข้ามาต่อว่า
ทั้งยังโยงมาถึงตัวเธอและลูกในท้องด้วย
จึงเห็นว่าน่าจะทำให้เป็นกรณีตัวอย่าง
ว่าไม่ใช่ใครนึกจะโพสต์จะด่าก็ทำได้โดยไม่ตรวจสอบความจริง
ซึ่งขณะนี้หนุ่มเบ้นก็ได้ปรึกษาทนายความเรียบร้อยแล้ว
และอีก หนึ่งถึงสอง วันน่าจะมีความชัดเจนว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างไร
ทั้งนี้แพทย์กล่าวต่อด้วยว่าคลิปดังกล่าวสามีเป็นผู้โพสต์ก็จริง
แต่ไม่ได้หมายความว่าสามีเป็นผู้ขับขี่
อีกทั้งเป็นเรื่องปกติของบรรดานักบิดที่จะทดสอบสมรรถภาพรถ
แต่ต้องไม่ทำความเดือดร้อนให้ประชาชนผู้ใช้ท้องถนน
และคลิปประเภทนี้มีคนโพสต์มากมาย
แต่ไม่เข้าใจทำไมสามีของเธอถึงถูกเล่นงาน
เพจดังยังอวดอ้างว่าไม่มีใครทำอะไรได้
ขอใช้กฎหมายเป็นเครื่องตัดสิน
นอกจากนี้สาวแพทย์ยังชี้แจงกรณีที่เธอคอมเมนต์ตอบด้วยข้อความ
คนเราทำอะไรต้องคิดก่อนอย่าทำเพราะสนุก

ว่าเธอหมายถึงผู้ที่นำคลิปดังกล่าวไปโพสต์
รวมถึงผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ทั้งที่ยังไม่ทราบข้อเท็จจริง
เพราะไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาถึงผู้ถูกพาดพิงเลย